คณะรัฐมนตรีนะครับที่ท่านได้อนุมัติ
มาตรการเยียวยาประชาชนจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า
ระยะที่สอง สี่มาตรการด้วยกันนะครับ
คนละครึ่งเฟสสามท่านจะได้อีกคนละ สามพัน บาท
ครับ การประชุมวันนี้นะครับพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ได้ประชุมผ่านระบบ video conference นะครับ

มาตรการเยียวยาประชาชนจากโรคโควิด สิบเก้า
ตามที่กระทรวงการคลังเสนอประกอบด้วย
โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ระยะที่สามให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม
เดือนละสองร้อยบาทระยะเวลาหกเดือน
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม สองพัน
ครอบคลุมประชาชน สิบสามล้านหกแสนคน
งบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาท
ต่อไปคือโครงการเพิ่มกำลังซื้อ

เป็นมาตรการสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ซึ่งเคยเข้าร่วมโครงการเราชนะ
รวมไปถึงกลุ่มผู้พิการและสูงอายุ
นะครับสองล้านห้าแสนคนเรือนละสองร้อยบาท

ใช้งบประมาณ สามพัน ล้านบาทในส่วนนี้
ส่วนโครงการคนละครึ่งนะฮะระยะที่สาม
ทุกระยะได้รับความ ตอบรับอย่างดี

รัฐช่วยจ่ายไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
วงเงิน สามพัน บาทต่อคนนะฮะ
ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย สามสิบเอ็ด ล้านคนครับ
เงินงบประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท
ส่วนอีกโครงการหนึ่งนะครับอันนี้ใหม่ใหม่ถอดด้ามเลย

สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับ
ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพัน
เพื่อไปใช้จ่ายในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม
โดยใช้เงินในโครงการนี้นะครับประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท
คุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้นะครับ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สองพันสองร้อยสามสิบ ราย
เป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ
ผู้ติดเชื้อจากเรือนจำ เจ็ดสิบเจ็ด ราย
รวมผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาอยู่ที่
รายส่วนผู้เสียชีวิตสามสิบแปดศพนะครับ
และยอดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งพันหกสิบเก้า ศพครับ ค่ะ